เหตุคนร้ายยิงถล่มบ้านแอดมินเพจที่นี่บางสะพาน
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องการข่มขู่แอดมินเพจนี้นะครับ
ตำรวจสพบางสะพานเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงถล่ม
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับสาม หมู่ ห้า ตำบลกำเนิดนพคุณ
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีคัน
ซึ่งเป็นของนายสุรศักดิ์ร่อนแก้ว
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำเนิดนุพคุณ
แล้วก็ยังเป็นแอดมินเพจที่นี่บางสะพาน
แจ้งข่าวสารต่างในพื้นที่นะครับ

กระสุนยังทะลุเข้าไปที่ห้องนอนลูกสาวของนายสุรศักดิ์

ยังพบหัวกระสุนตกอยู่ที่พื้นอีกสองหัว
โดยแอดมินเพจที่นี่บางสะพานก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

ได้ยินเสียงคล้ายมันเสียงลูกมะพร้าวเนี่ย
ตกใส่หลังคาบ้าน ซึ่งปกติก็จะมีลูกมะพร้าว
ตกใส่หลังคาบ้านเป็นประจำนะฮะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นลูกมะพร้าวเหมือนเดิมนะฮะ
จากนั้นสักประมาณห้านาทีได้ยินครับ
ได้ยินเสียงต่อเนื่องดังติดต่อกัน สี่ถึงห้า ครั้ง

มันเป็นเสียงปืนดังประมาณ สี่ถึงห้า นัดนะครับ
ตอนนั้นก็เลยจะทำยังไงดีแอบอยู่ในห้องก่อน
กระทั่งตอนเช้าภรรยากำลังทำความสะอาดอยู่ในห้องนอนลูกสาว
พบหัวกระสุนปืนตกอยู่สองหัว

พบว่ามีร่องรอยการถูกยิงด้วยกระสุนปืนหลายรู
ทีนี้ครับต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยนะฮะ
จากเหตุการณ์นี้นับว่ายังโชคดีนะครับที่ลูกสาวปลอดภัย
เขาและคนในครอบครัวรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับภาวะเหมือนกัน
เนื่องจากไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาปองร้าย
เพราะที่ผ่านมาตัวเขาเองไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
หรือแม้แต่การทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจที่นี่บางสะพานด้วยนะครับ
สิ่งที่น่าเสียใจก็คือถ้าลูกสาวผมเนี่ยลุกขึ้นมายืนนะครับ
ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะเข้าบริเวณหัวทั้งหมดนะครับ
แต่โชคดีว่าวันนั้นช่วงจังหวะที่เขายิงอะ

แต่ถ้าลูกสาวผมลุกขึ้นมานะครับก็คงจะโดนกระสุนนะครับ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ผมเสียใจนะครับ
ว่าคนที่ทำเนี่ยจริงไม่น่าจะทำอย่างนี้นะครับ
เพราะว่า ไม่น่าจะเล่นกันแรงขนาดนี้นะครับ
ผมก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะครับ

พฤติการการก่อเหตุคาดว่าคนร้ายต้องการข่มขู่นะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้มีการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับ